ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนายช่างของกรมชนประธานต้องหมดอนาคต

เข้าไปที่ร้านขายรองเท้าในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

พนักงานเห็นท่าทางเอ๊ะทำไมมีพิรุษขอตรวจสอบกระเป๋าหน่อย
ไม่พอใจเอามีดฟันแขนพนักงานจนบาดเจ็บ
ขโมยของเขาแล้วก็ยังไปฟันเขาด้วย
โอ้โหนะฮะ คนก่อเหตุคือนายตริน โชติบวรชิรากรนะฮะอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นนายช่างกรมชนรับประทานระดับสองซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์
ถูกจับได้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
ซึ่งขณะที่เขาก่อเหตุนายตรินเนี่ยไปใช้มีดทำร้ายร่างกายพนักงานจนบาดเจ็บสาหัสด้วย
สอบสวนนายตรินสารภาพเขา
ก่อเหตุจริงตอนแรกทำทีเป็นลูกค้าไปซื้อของ
เพราะต้องการนำไปขายตามตลาดนัดสินค้ามือสอง
แล้วนำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวแต่ว่าระหว่างที่เขาก่อเหตุ
มีพนักงานของร้านเห็นอาการผิดปกติ ก็เลยขอตรวจกระเป๋าเป้หน่อย แล้วไม่ยอมให้ตรวจ ยื้อกันไปยื้อกันมาแย่งกระเป๋าไปแย่งกระเป๋ามา ค่ะ
ที่เขาเนี่ยทำร้ายพนักงานโดยใช้มีดฟันคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟันแต่ว่ากลัวถูกจับได้ก็เลยทำจากนั้นก็วิ่งหนีออกไป
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

เป็นภาพเราสองคนอยู่บนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
แต่ว่าวางอยู่ข้างกระเป๋าของคนร้ายนะครับคุณผู้ชม
กระทั่งตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศตามแกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิด
ตามจับกลุ่มตัวได้ที่บริเวณด้านหน้าบ้านพักเลย
และถูกตั้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้อาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะฮะ
แล้วก็ใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดโทษมันจะมากขึ้นด้วย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส
สุดท้ายครับจากในช่างกลายเป็นโจรครับ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีเข้าคุกเลยนะครับ
ตั้งแต่อ่านข่าวมายังไม่เคยเห็นเหตุการณ์ไหน
หรือว่าเหตุผลไหนที่มันฟังแล้วขึ้นเลยนะคะ
สำหรับการทำร้ายร่างกายคนอื่นมันไม่มีจริงค่ะ